บางคนกลัวนั่นกลัวนี่นะกลัวอะไรก็กลัวกันไป
เอาแต่อย่างคุณพี่คนนี้บางทีเขากลัวอะไร

จริงอย่างเช่นทางม้าลาย
พี่ โอ้ยปกติจะมี

ไม่กล้าข้ามคนเดียว เหรอ Three, two, one.
ได้ให้อีกหน่อยก็ได้ครับ
อ้าวเห็นไปได้ไหม

อ๋อกลัว

โอ้ขอ

ไม่เป็นไรเลย โอ้ยรถเยอะ
จังเลยอะ
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับได้ครับอีกหน่อยก็ได้ครับ อ้าว

ประสบการณ์การกลัวการข้ามถนน เอาล่ะ

นะว่ายังไงซะคลิปนี้เนี่ยเห็นแล้วมันก็มีสิ่งดีๆ

นี่ครับพี่ใจดีคนนี้มาเลยน้องมาจับ

ม้าลายนี้ไปด้วยกันครับ เอาจริงๆนะผมว่าอาจจะเป็นคลิปที่เขาทำเอาไว้เพื่อให้เห็นถึงน้ำใจของคนแล้วกัน ค่ะเยี่ยมเลย เป็นไปได้
แบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เห็นแล้วเนี่ยคนไทยของเราเนี่ย ค่ะ
คือเป็นน่าจะเป็นชาติเดียวที่เป็นเอกลักษณ์จริงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำใจที่เรามีให้กัน
เอาง่ายนะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณได้เห็นน้ำใจคนไทยเยอะแยะมากมาย
ในการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันที่บางทีเขาไม่มีเงิน
โดนเลิกจ้างงานเรื่องของการปันสุขต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้ทานฟรีใช่ไหมนะหรือว่าเรื่องของการลดราคาลงนะคะ
เป็นภาพดีที่เอามาให้ดูกัน ใช่เป็นมุมมองดีที่ทำให้เรามีรอยยิ้มกันนะ